สาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน เหล่าจิตอาสาเรา
ทำความดีด้วยหัวใจผนึกกำลังกายบวก
สองมือและหัวใจอันยิ่งใหญ่มุ่งมั่นช่วยกันทำความสะอาดโบราณ
สถานที่มีคุณค่าและความสำคัญยิ่งทางประวัติ
ติศาสตร์ จากพระราโชบายในรัชกาลที่สิบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
สาเราทำความดีด้วยหัวใจโดยเริ่มจากจุดเล็กภายในบ้าน

พื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาคลอง พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี หากย้อนไปเมื่อสองปีก่อน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน

ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์
ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์
และหน่วยงานราชการรวมทั้งประชาชนจิตอาสา
ร่วมกันเก็บวัชพืชและขยะมูลฝอยที่กีดขวางทางน้ำ
และขุดลอกคูคลองระบายน้ำ
รวมทั้งทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะและวัด
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน
นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายเหตุการณ์ในประเทศไทย
สำเร็จด้วยพลังของจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจอย่างชัดเจน

ช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
สมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิษ

ประเทศไทยจะเห็นภาพแห่งความสมัครสมาน

โครงการหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจอยู่เสมอ
ตั้งใจเพื่ออยากมาทำความดีถวายในหลวง
ในหลวงเราแล้วสืบต่อรอสิบนี้อีก
ก็มีความภูมิใจมากที่ท่านให้ ประชาชนอย่างเราเนี่ย
มาได้ทำจิตอาสาตรงนี้
ท่านนี้นะดีมากเลย
สามารถเอาคนที่หลายแสน

มารวมกันมาเจอกันแล้วก็ทำกิจกรรมนี้ ร่วมกัน
ไม่มีจิตอาสาไหนแล้วที่จะดีกว่านี้แล้ว
ภารกิจช่วยเหลือนักฟุตบอลเยาวชนและผู้ฝึกสอน

ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจ
อันเป็นหนึ่งเดียวของจิตอาสา

ยามประเทศเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติฉุกเฉิน
คนไทยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเอกชนและประชาชนทุกกลุ่มอายุ
หลั่งไหลไปสมัครเป็นจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจ

และต่อแถวเข้ารับสิ่งของพระราชทาน
เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ทราบซึ้งถึงคุณค่าของความเป็นจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจอย่างแท้จริง